วันนี้เป็นข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของการที่ไทยรัฐเอง
ได้จัดให้มีการจับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
วันนี้เป็นพาดหัวว่าจ่อแจ้งหมินไทยรัฐอีก
แม่น้องโบนัสวอนหยุดแชร์บิดเบือน
น้องโบนัสคือเด็กหญิงวัยสามขวบที่จังหวัดขอนแก่น

และเป็นปรายศนียบัตรที่ถูกจับขึ้นมาและได้รับรางวัลเงินสดสิบล้านบาท

ซึ่งนางสาวพัชราพรลาดแลนด์อายุสามสิบสี่ปีแม่ของน้องโบนัส
ซึ่งเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลสิบล้านบาทจากการร่วมกิจกรรมนี้
ก็กล่าวยืนยันไว้แบบนี้ครับคุณ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแต่อย่างใด
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทปรายศนีย์ไทย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานทูตฝรั่งเศสตามที่มีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกต
และมั่นใจว่าการจับรางวัลมีความโปร่งใสแน่นอน

ซึ่งทางครอบครัวนะครับก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าจะพาลูกสาวมารับเงินรางวัลในวันพรุ่งนี้แล้วนะคุณ ศุกร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็น วันที่ไทยรัฐนัดกับทางคุณแม่กับทางคุณพ่อของน้องโบนัสบอกเข้ามารับเงินได้นะครับ เพราะว่าท่านเนี่ย ค่ะ

คุณแม่ก็บอกว่าไม่อยากให้มีชื่อลูกสาวเข้าไปเกี่ยวข้องเลย
เวลาที่มีโลกโซเชียลโจมตีกันนะครับ
เหมือนคนอื่นแหละที่ชิงรางวัลแล้วก็ได้รับโชคนะครับ
ติดใจกับเรื่องของการจับปรายศนียบัตร
เพื่อรับเงินรางวัลก็สามารถสอบถามมาได้
และทางครอบครัวก็ยินดีให้มีการตรวจสอบ
โดยเธอเองนั้นทำงานประจำที่ธนาคารเพื่อการเกษตร
สากรการเกษตรหรือทกศอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับไทยรัฐเลย

หรือว่าต้องมีเส้นมีสายถึงจับรางวัลให้แก่เธอนะครับ